แต่ยังไม่หมดครับเอาให้หมดแพ็คนี้เลย
แพ็คของคนรักคนเคยรักคู่ผัวตัวเมีย
แต่ขออภัยคุณผู้ชมที่รับประทานอาหารข่าวเช้าอยู่ด้วยสำหรับ
ความแค้นของหนุ่มสายเปย์คนนี้
ผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตแฟนแล้วนะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายชายเนี่ยสายเปย์
ให้เงินไปทำศัลยกรรมทำหน้าทำหน้าอก
แล้วยังให้แม่ของตัวเองเนี่ยแม่ฝ่ายชายเนี่ยนะ
ค้ำประกันซื้อรถให้กับฝ่ายหญิง
แต่ในที่สุดที่บอกว่าเป็นอดีตแฟนแล้วเพราะว่าผู้หญิงเนี่ย
ฝ่ายชายบอกว่าไปมีคนอื่น
เขาเอาขี้หมามาเต็มขันเลยครับ
แล้วมาราดใส่ที่หัวของฝ่ายหญิงแบบนี้ฮะ
ชีวิตมึงมีดีได้นมหน้าทรงผมเนี่ย ไม่ใช่กูเหรอแต่ทำกับแม่กูแบบนี้มึงทำไม่ถูกเนี่ย
หมาเนี่ยเออหนีเนี่ย
นะใครอยากหัวผมนะกูเลิกอะไร

มันดีพอกูไม่เลิกหรอกไปออกตัวมา
น้องน้ำแข็ง

มันสังคมมันขนาดนี้แล้วคือก็เข้าใจแหละว่าฝ่ายชายก็โมโห
มากแล้วก็บอกฝ่ายหญิงว่าหน้าผมนมเล็บที่มีทุกวันนี้เป็นเพราะฉัน
แต่อยากรู้ความรู้สึกว่าเห็นยังไงกับ

แล้วเอาขันใส่ขี้หมาปรีก็ไปเทใส่หัวฝ่ายหญิง
แล้วละเลงขยี้ซ้ำขออภัยคุณผู้ชมที่กินข้าว
ผลักจนหน้าเธอเนี่ยไปกระแทกกับพื้น
แล้วตามไปด่าไปประจานฝ่ายหญิงต่างนานา
ในธรรมนองว่าเขาทุ่มเทให้เงินทองไปทำศัลยกรรมความงาม
โมหน้าทำผมแต่ฝ่ายหญิงแอบไปคบหาผู้ชายคนใหม่
แล้วยังหลอกเอาทรัพย์สินของแม่ของฝ่ายชายไปด้วยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ลานจอดรถด้านหลังสถานบันเทิงชื่อดัง
ย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
แต่คลิปนี้มีคนเพิ่งเอามาโพสต์แล้วแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์ครับ
ทีมข่าวไปสอบถามยังพันตำรวจโทวรทัศน์วัฒนชัยนันท์
ท่านเป็นรองผู้กำกับการสภ.บางใหญ่ให้ข้อมูลบอกว่า
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุสามสิบสองปีถูกแฟนที่เพิ่งจะเลิกรากันเนี่ย
ดักรอผู้เสียหายที่กำลังจะออกมาจากสถานบันเทิง
พอเจอตัวปั๊บก็ใช้ขันใส่ขี้หมาที่ใส่มาเต็ม
ราดใส่หัวฝ่ายหญิงแล้วขยี้ซ้ำ
แล้วก็ผลักฝ่ายหญิงจนจมูกไปกระแทกกับพื้น
จมูกเนี่ยเบี้ยวผิดรูปครับ
ส่วนสาเหตุเนี่ยมาจากความขัดแย้งเรื่องของทรัพย์สิน
แล้วเรื่องการค้ำประกันรถโดยแม่ของฝ่ายชายเนี่ย
ค้ำประกันรถให้ฝ่ายหญิงและฝ่ายหญิงขาดทรง
ทำให้แม่ของฝ่ายชายเดือดร้อนถูกทวงถามแล้วจะถูกฟ้องร้อง
อันนี้เป็นข้อมูลจากตำรวจนะ
ผมย้ำนะว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากตำรวจของรองภูมิกับสพบังใหญ่
หลังแจ้งความครับตำรวจทำเรื่องส่งตัวผู้เสียหายคือผู้หญิงเนี่ยนะ
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางใหญ่เพื่อนำผลการตรวจจากแพทย์
มาใช้ประกอบสำนวนคดีแต่ต่อมาผู้เสียหายคือ
คือจมูกมันพังอะคุณผู้ชม จมูกเบี้ยวอะ
บางใหญ่รักษาไม่ได้ต้องส่งไปยันฮีนะ นะฮะ อืม
ก็คือต้องไปดูกันว่าผลการตรวจจะออกมาเป็นอย่างไร
อย่างเป็นทางการแล้วก็จะออกหมายเรียกฝ่ายชายมาสอบสวนและดำเนินคดี
อันนี้แม้ว่าจะเป็นคลิปของทางฝ่ายชายเป็นข้อมูลที่ออกมาจากตำรวจ
แต่ถ้าฝ่ายหญิงต้องการที่จะขอความเป็นธรรมชี้แจงข้อได้จริงครับ